ก็ข้อมูลล่าสุดของเจ้าหน้าที่คือเที่ยงคืนจะตัดแถวที่คนสุดท้าย
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามที่เข้าแถวอยู่นะครับ

เพราะฉะนั้นเราไปดูบรรยากาศล่าสุดหน่อยครับท่านผู้ชมครับว่า
ที่บริเวณพระบรมหารัชวังเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
สำหรับการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ไปติดตามจากรายงานของคุณจริยาสุริสันพงศ์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากพระบรมหาราชวังครับ
บรรยากาศที่พระบรมมหาราชวังในช่วงค่ำคืนนี้นะคะ
แม้ว่าประชาชนจะต่างมาจากทั่วทุกสารทิศ
แต่ทุกคนนะคะก็มีจิตใจเดียวกัน
คือมุ่งหวังที่จะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ประชาชนนับหมื่นคนยังคงหลั่งไหลมาจากที่ต่างๆนะคะ
่งหน้ามาที่พระบรมมหาราชวังในโอกาสครั้งสุดท้าย
ที่จะได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยใจที่มุ่งมั่นไม่ว่าจะดึกแค่ไหน
เพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้
บางส่วนนะคะที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้ว
ก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกปราบปลื้ม
หากไม่ได้มาในชีวิตนี้ก็คงไม่มีโอกาสอีกแล้ว
หลายคนนะคะมีโอกาสได้ต่อแถวรอกราบถวายบังคมพระบรมศพ
แต่สำหรับบางคนที่คาดว่าจะไม่สามารถเข้ากราบได้ทัน
บางคนเคยเข้ากราบแล้วหลายครั้ง
ในโอกาสสุดท้ายนี้จึงเลือกที่จะกราบถวายบังคม
บริเวณริมกำแพงพระบรมมหาราชวัง
เพราะถือเป็นการระลึกถึงและแสดงความจงรักพักดีต่อพระองค์
และจะเก็บไว้ในความทรงจำของพวกเขาตลอดไป
แต่ได้มาครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่
ก็คืออันนั้นก็คือตั้งใจจะมากราบลาส่งพระองค์ท่าน
แต่สำหรับวันนี้คือที่ตั้งใจชวนพี่เพื่อนมา
คืออยากจะมาดูบรรยากาศว่าวันสุดท้ายเนี่ย
บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าก็โชคดีที่เกิดในแผ่นดินราชการที่เก้า
คือวันนี้ตั้งใจมาอยู่แล้ว
แล้วก็ที่มาเพราะว่าคือเราเกิดในแผ่นดินท่านนะเนาะ

แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ที่จะได้ ได้อยู่กับท่าน

ก็ยังคงมีจิตอาสาที่มาทำหน้าที่อย่างสุดกำลัง
รูปแบบต่างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล

ทั้งการแจกอาหารแจกลูกอมเล็กน้อย
รวมถึงบริการรับส่งประชาชนไปยังจุดต่างๆด้วยค่ะ
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพนะคะ
จนถึงขณะนี้ก็คาดว่าจะมีประมาณกว่า หกหมื่น คนแล้ว
ซึ่งก็ยังมีประชาชนนะคะก็ยังคงหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องค่ะ

จะไม่มีโอกาสได้เข้าไปกราบถวายบังคมลาน
หลวงราชการที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ก็ขอส่งใจไปให้กับประสบกรณิกรที่รอต่อแถว
เพื่อรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

จนถึงคนสุดท้ายที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากพระบรมมหาราชวังค่ะ